ความรู้สึกแล้วก็ความเป็นจริงล้วนเลย
สำหรับกรณีของวีเจจ๋านั่นเอง

เป็นมือที่สามทำครอบครัวเขาแตกแยก
แย่งเขามาว่ากันแบบค่อนข้างรุนแรงเลยนะคุณผู้ชมนะฮะ

จ๋าบอกว่ามรสุมความรักที่ผ่านมาเนี่ยนะ

จ๋ายอมรับเมื่อวานนี้ค่ะในงานอีเวนต์งานหนึ่ง
ว่าตอนนี้ฝ่ายชายคุณตุ๊ธนานันเนี่ย
อย่าขาดกับภรรยาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

มีโอกาสได้พูดคุยกับฝ่ายชายนะพี่แจ๊ค
เขามาขอเวลาพิสูจน์ตัวเอง
จ๋าเองก็อยากจะพิสูจน์ให้เห็นเหมือนกันว่า
เขาจะดีพอสำหรับชีวิตเธอหรือเปล่า

เธอบอกเลยว่าเซหนักมากเหมือนกันนะคะ

มันไม่ใช่อะไรแบบนั้นมันไม่ใช่อย่างที่หลายคนคิดนะฮะ

ยังไม่สามารถให้คำตอบเรื่องความสัมพันธ์ได้

เพราะที่ผ่านมามันหนักมากนั่นเองนะคะ

ทายกันเยอะเลยนะตั้งแต่โอ่งยันจานอะนะคะก็ไล่กันมานะคะ
คนที่ติดโผล่มาก็จ๋านี่แหละค่ะจอจานะฮะก็กระทั่งผ่านไปไม่กี่วัน
คุณตุ๊ออกมาเคลียร์นะคะบอกว่าคนในข่าวผมนี่แหละครับ
ยอมรับแบบแมนเลยว่ายังไม่ได้หย่า
ไม่พูดชื่อใครออกมายอมรับเลย หลายคนก็บอกว่าร้อนตัวหรือเปล่า
อะไรอย่างนี้นะคะก็บอกว่ารอเคลียร์กับภรรยาอยู่
แต่ว่าความสัมพันธ์ในเรื่องหัวใจเขาเนี่ยเขาจบกันไปนานแล้ว
นี่ฝ่ายชายพูดนะฮะก็ขอโทษด้วยที่ทำให้จ๋าต้องมามัวหมอง
เพราะว่าข่าวนี้ตอนนั้นคุณตู้เองฝ่ายชายคนนี้นะคะ
ยืนยันว่าคุณจ๋าเนี่ยไม่ใช่มือที่สามเลยนะเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ย
ไม่ได้อยู่กับภรรยา อ๋อคือแยกกันมาแล้วแต่ยังไม่ได้จดทะเบียนหย่า
อยู่มาแล้วแล้วก็คล้อยหลังคุณตุ๊แถลงข่าว
ไม่ทันไรค่ะความแซ่บบังเกิดทันทีนะฮะมีการปล่อยคลิปเสียง
ประมาณว่าไม่ได้เป็นจริงอย่างที่คุณตุ๊แบบมานั่งแถลงข่าวเลยค่ะ
แล้วก็ไหนจะคลิปเสียงบทสนทนาของผู้หญิงอีกสองคน

ตอนนั้นก็คุ้นกันทั้งนั้นแหละเหมือนในเป็นข่าวนี้แหละค่ะ
บอกเลยว่าตอนนั้นจ๋าเผชิญข่าวนี้แบบสาหัสสากันเหมือนกันนะ
ไปเที่ยวอะไรก็มีการจับมาเปรียบเทียบ
รวมไปถึงบางคนเขาโชว์ไว้อย่างเมื่อคืนใช่ไหมที่จ๋าบอกว่าก็
เป็นรูปช่อดอกไม้พี่แจ๊คแล้วก็เขียนว่า
นี่น่ะเหรอที่บอกว่ารอให้ต่างฝ่ายต่างไปเคลียร์

คนก็ยังขยี้กันอยู่นะเรื่องนี้